คุณผู้ชมครับเรื่องของปัญหาช้างกับคน

เพราะว่าช้างป่าจากเขาอ่างรืนัยเนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าก็แทบจะทนไม่ไหวแล้ว
ทุกวันนี้ปัญหาทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
แต่เมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ที่ช้างป่าเขาอ่างปรือใน

มาในพื้นที่ชาวบ้านและทั้งโขลงสิบสามตัวเนี่ย
ตกลงไปที่สระน้ำของชาวบ้านในสวนปามเนี่ยนะครับ
เอาล่ะชาวบ้านก็ต้องช่วยกัน

เพื่อที่จะให้ช้างป่าทั้งสิบสามตัวขึ้นมาจากน้ำได้
คือมันขึ้นเองไม่ได้ตรงริมฝั่งตรงตลิ่งมันลื่นมาก
แล้วเห็นไหมคะตัวที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยก็พยายามนะ
ที่จะดึงตัวอื่นขึ้นมานะครับนี่แหละครับ
ก็เลยต้องเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่าง
รวมถึงชาวบ้านด้วยนะครับที่จะมาทำยังไง
ที่จะให้สัตว์ใหญ่สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราแบบนี้
มันขึ้นมาจากสระน้ำได้นะครับก็เป็นนาทีลุ้นระทึกเลยฮะ
หลังเจ้าหน้าที่เข้านำรถแบ็คโฮลไปขุดดินบริเวณริมสะน้ำฝั่งตะวันตก
เพื่อเปิดเป็นทางลาดให้ช้างตัวจ่าฝูง
นำฝูงช้างป่าขึ้นมาจากสระน้ำ
หลังจากตกลงไปเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
ชาวบ้านมาพบเข้าก็เลยรีบแจ้งในอำเภอให้ส่งทีมเข้ามาช่วย
พอขุดเปิดทางได้แล้วช้างตัวใหญ่สามตัวก็ขึ้นจากสระได้ก่อน
แล้วก็วนเวียนคอยดูแลช้างเล็กตัวอื่น
พยายามตะเกียกตะกายปีนขอบสระขึ้นตามมา

โดยในน้ำก็ยังมีช้างตัวอื่นลอยคอรอคิวจะขึ้นจากสระน้ำอยู่
แล้วก็มีช้างตัวเล็กที่สุดที่ทำเอาชาวบ้าน
ต้องรอดูรอลุ้นไปตามกัน
เพราะมันมีท่าทีอ่อนแรงเหมือนจะจมน้ำ
ส่วนช้างจ่าฝูงพยายามช่วยดันตัวมันขึ้น

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้แบ็คโฮลเปิดทางลาดให้อีกหนึ่งจุด

แล้วก็ต้อนโขลงช้างที่เหลือให้มาขึ้นฝั่งตะวันออกแทนนะครับ
และรอจนช้างทุกตัวค่อยเดินตามกันขึ้นไปจนครบ
ก่อนที่จะเดินลัดเลาะหายเข้าไปในป่าปาม
ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของชาวบ้านนับร้อยคน
ที่ตามมาดูปฏิบัติการครั้งนี้
ซึ่งใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ
แต่ยังไงก็ตามนะครับช้างป่าโขลงนี้
เป็นช้างจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
พากันออกมาหากินในพื้นที่ตำบลท่าตะเกียบ

พอตกเย็นก็จะกระจายกันออกหากินในไร่มันไร่สับปะรดสวนปาม
โขลงละสี่สิบประมาณสี่สิบตัวเลยนะ
โดยอาศัยอยู่รวมกับชาวบ้านมานานหลายปีแล้ว
แต่ชาวบ้านก็บอกว่าตอนนี้ปัญหามันทวีความรุนแรงมากขึ้น
เพราะว่าช้างป่าก็ทำลายพืชผลทางการเกษตร
ก็อยากจะให้ทั้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
รวมถึงในอำเภอหรือว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ
ร่วมกันเข้าช่วยเหลือทั้งช้างและช่วยเหลือทั้งคนด้วย